จุดเสี่ยงต่างที่มันอาจจะเสี่ยงเรื่องของน้ำท่วมอะค่ะ

ก็เปิดเผยถึงเหตุการณ์ฝนตกในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

บอกว่าระบบการบริหารจัดการน้ำของสำนักการระบายน้ำกรุงเทพ

แต่ว่ามันยังขาดการดูแลประชาชนในเรื่องนี้
ทีนี้มีการลงพื้นที่ไปสำรวจนะคะติดตามสถานการณ์
ก็พบว่ารถยนต์ของประชาชนเสีย
มีประชาชนอยู่ระหว่างเดินทางกลับที่พัก
ดังนั้นจึงกำชับทุกหน่วยงานให้มีการเตรียมความพร้อม
ในการที่จะดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างเต็มที่
ส่วนกรณีอุบัติเหตุรถยนต์ตกคูน้ำ

เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก็มีการชี้แจงว่าถนนในกรุงเทพหลายสาย
เส้นทางอยู่ภายใต้การดูแลของกรมทางหลวง
ซึ่งถนนวิภาวดีรังสิตมีโครงการทำคูน้ำ
แต่ว่าในช่วงการก่อสร้างเนี่ยมันก็จะมีช่วงจังหวะที่คาดไม่ถึงว่า

ตรงไหนเป็นคูน้ำตรงไหนเป็นถนน
ซึ่งตนเนี่ยมีการลงพื้นที่ไปที่ถนนวิภาวดี ยี่สิบแปด
ไม่กั้นบอกเลยแล้วว่าอันไหนคือคูน้ำอันไหนคือพื้นถนน

ก็สร้างความสับสนหาคูน้ำไม่เจอ
ตัวเขาเองเขาก็เลยมีการกำชับไปยังเจ้าหน้าที่ว่า

ตรวจสอบหน่อยวิภาวดียี่สิบแปดเนี่ยค่ะ

จริงท้อจริงค่ะ แล้วพี่เสร็จงานเที่ยงคืนอะ ผ่านตรงนี้พอดี

ก็เลยมีการกำชับไปให้เจ้าหน้าที่บอกว่าตรวจสอบทุกจุดที่ยังมีความเสี่ยงอยู่
โดยเฉพาะจุดที่มีความเสี่ยงน้ำท่วมสูงอย่างเช่นตั้งแต่หน้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
ถึงดินแดงทั้งสองฝั่งเลยนะคะรวมถึงสั่งการให้ติดไฟแจ้งเตือนผู้ใช้ถนนด้วย
เพราะบางทีอย่างที่บอกไปพอมันไม่ได้ติด ดูดิ
แล้วมันไม่รู้อันไหนเป็นคูน้ำอันไหนเป็นถนนบางทีรถก็เลยไปตก หมดเลย

โดยเฉพาะตรงทางไปบางกะปิตรงห้าแยกลาดพร้าวครับคุณชัชชาติฮะ
คือย่านประจำจริงนะคะ มันมันยังทำไม่เสร็จไงเนาะ
เพราะว่ามันทำทั้งรถไฟฟ้ารถไต่ดินรถบนแล้ว มันระบายไม่ได้
มันระบายไม่ได้จริง คุณชาติชาตินะมันแบบโอ้โห ก่อสร้าง
มันขึ้นสูงจริงจริงฮะอืมอะต้องช่วยกันดูโอ้โหดูน้ำสิ
แต่ต้องยอมรับเขาบอกเช้ามาเจ็ดโมงผู้ว่ายังยืนอยู่ตรง

ตั้งแต่กลางคืนเลย เรื่องลงพื้นที่ไวนี่ต้องยกให้เขานะ
กี่โมงเขาก็ไปจริงจริง อันนี้คือหน้าราชพัฒน์จันทร์เกษมน้องตรงรัชดา
โอ้ยตาย น้องนี่คือบ้านพี่น้อง อันนี้คือบ้านพี่ ใช่ใช่ใช่ย่านนั้นเลยค่ะ
นะคะไม่กล้าเสี่ยงนะ ปั๊มน้ำก็ช่วยไม่ได้ลูก
วันนั้นมันตกแบบโอ้โหมันหลายชั่วโมงแล้วก็หนักหน่วงมาก
เช้ามานี่คือแบบน้ำท่วมไปหลายสายเลยอะ

คือน้ำมันเข้าถ้อยเสียคือจบเลยนะคะ

แล้วแบบทุกวันนี้ใช่เศรษฐกิจจะดี ค่าซ่อมรถ ซ่อมราใช่ว่าจะง่าย จริง ค่ะ ใช่ค่ะเออ งานก็ต้องทำอีกอะ บ้านก็ กลับไม่ได้ โอเคอันนี้ ภาพที่ น้ำ ท่วมนี่ตอนนี้ก็คือผ่านแล้ว
เพราะว่ามันเลยมาประมาณวัน สอง วันละ หมดแล้วเนาะแต่ไม่เอาแต่ต้องยอมรับปีหนึ่ง
ปีนี้อาจจะไม่มีน้ำท่วมเยอะขนาดนี้ เนื่องจากปีนี้เดี๋ยว ฝนมันจะ ทิ้งช่วงค่ะ ฝนมันทิ้งช่วง
แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้คือพายุว่าพายุมันจะมาอีกเมื่อไหร่ไง
ใช่อันนี้ก็ต้องเตรียมรับมือกันด้วย